พาไปดูสถานการณ์น้ำท่วมที่ชัยภูมิกันหน่อยกันแล้วกันนะครับ
เมื่อปี หกสี่ เนี่ยท่วมหนักไปแล้ว ปีนี้เนี่ยท่วมหนักอีกครั้ง
แล้วรุนแรงที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีนะฮะ ห้าสิบ

ในรอบ ห้าสิบ ปีนะครับ หนัก สอง ปีติดเลยนะครับ
ภาพมุมสูงจะเห็นเลยว่าเมืองชายภูมิเนี่ย

คือน้ำเจิ่งนองเต็มพื้นที่เลยครับ
ถามว่าน้ำมาจากไหนหลักๆก็คือน้ำฝนที่ตกสะสม
เทือกเขาภูแลนคาครับคุณผู้ชม
สะสมจากเทือกเขาแล้วไหลบ่าลงมา
แล้วผ่านอ่างเก็บน้ำห้วยยางบ่า
และล้นสรรเขื่อนลำปะทาว
หลังจากนั้นมันไหลมาสมทบรวมกันที่ลำห้วยเสวครับ

ท่วมในพื้นที่ใจกลางเมืองพื้นที่ย่านเศรษฐกิจ

ต้องนั่งเรือเข้าไป ชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองชัยภูมิ
ใช้ชีวิตกันยากลำบากมากครับดูสิฮะความสูงของระดับน้ำเนี่ย
อนุสาวรีย์เจ้าพ่อพระยาแลก็น้ำท่วมครับบริเวณหน้าศาลากลาง
หน้าโรงพยาบาลหลายต่อหลายจุดหน้าโรงพัก ชาวบ้านบ้านโนนสมอครับ
บ้านหนองบ่อและบ้านกุดแคนทีมข่าวต้องลงเรือไปสำรวจ
หนักที่สุดน้ำท่วมสูงมากนี่นะฮะเจ้าหน้าที่ไปแล้ว
บางจุดเนี่ยนะฮะท่วมประมาณสัก สี่สิบถึงหกสิบ เซน
แต่ถ้าจุดไหนอยู่ลึกแล้วพื้นที่นั้นมันต่ำน้ำสูงเมตรถึงสองเมตร
คุณดูความแรงของน้ำสิครับเนี่ย นี่นะฮะ อ้าว
ไปดูที่หน้าโรงพยาบาลชัยภูมิหน่อยเจ้าหน้าที่เร่งนำคนป่วยเนี่ย
ขึ้นจากเรือตรงถนนบรรณาการนะครับเป็นประตูทางเข้าออกโรงพยาบาล
เนี่ยฮะโรงพยาบาลตรงนี้น้ำท่วมเต็มเลย
ต้องใช้เรือแล้วนะครับน้ำสูงมากรถเนี่ยไม่ต้องพูดถึง
ทีนี้จะเข้าออกทีก็ต้องรอคิวเรือครับก็นานอยู่พอสมควร
ญาติของผู้ป่วยคนหนึ่งส่งต่อมาจากโรงพยาบาลแก้งเคราะห์
มารักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งนี้นี่คือการขนถ่ายผู้ป่วยครับ
เดิมจากรถสู่ตึกนี่ จากรถลงเรือแล้วค่อยพาไปขึ้นตึกครับ ค่ะ
นี่นะฮะอาการไตวายครับต้องรีบรักษาโดยด่วนเลย
อ้าวลองฟังลูกสาวของคนป่วยที่เขาได้รับความลำบากกันหน่อยนะฮะ

ตอนนี้แม่เขาเป็นไตวายเฉียบพันธุ์ค่ะแล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือด
ต้องต้องมาฟอกไตที่นี่ ใช่ ไม่ค่ะก็อยู่โรงพยาบาลอำเภอ

หนักค่ะยังไม่เคยเจอแบบนี้เลยอะ เพราะว่าแม่อยู่
ก็อยู่โรงพยาบาลอำเภอตลอดไงแล้วพอแบบได้ฟอกไตมันก็ลำบากเนอะ
ต้องมาที่นี่ เราอยากให้น้ำมันลด ไวแต่ฝั่งแก้งคอยังตกอยู่เลย
เนี่ยครับแล้วตอนนี้ทางที่ช่วยได้เบื้องต้นคือ
สร้างสะพานไม้ชั่วคราวคือเคยใช้เมื่อปีที่แล้วแล้วนะฮะ
ค่ะ เชื่อมระหว่างฝั่งข้างจวนผู้ว่ามาที่ฝั่งโรงพยาบาล
ให้เดินเท้ากันแบบนี้ก่อนไม่อย่างนั้นต้องรอรถรอเรือนาน
แล้วดูสิครับ บางครอบครัวคนตายต้องเอาโลงศพขึ้นเรือ

ในพื้นที่บำเหน็จนรงค์ครับปรากฏว่าน้ำหลากท่วมรางรถไฟ
บางช่วงเนี่ยไม้หมอนมันชำรุดรถไฟวิ่งต่อไม่ได้
กั้นเป็นน้ำตกเลยฮะดูสิครับเนี่ยแบบนี้นะฮะ
เบื้องต้นตอนนี้ครับในพื้นที่ชัยภูมิประกาศ

ก่อนหน้านี้มีตัวเมืองที่คอนสวรรค์
ล่าสุดอีกห้าอำเภอคือจัตุรัสบำเหน็จนรงค์
บ้านเข้าเทพสถิตและเนินสง่า
ดูสิครับขนส่งเชื้อเพลิงอะไรต่างๆก็ไม่ได้
ต้องหยุดชะงักตอนนี้เร่งซ่อมแซมและเร่งช่วยเหลือแล้วครับ